คุณผู้ชมเดี๋ยวเราตามต่อให้นะคะมีความคืบหน้าเดี๋ยวแจ้งนะคะ
วันนี้วันที่สิบสองกุมภาพันธ์นับเลยไปสองวัน

ของขวัญจากใจฉันมอบให้เธอ

คือสิบหกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลจะออก
มีแต่วันดีๆ เอาสิบสี่ แต่จอด สิบสี่ ก่อนไหม

คุณผู้ชมหลายคนก็ไปหาช่อดอกไม้

คือถ้าเกิดว่าให้เงินให้ทองธรรมดาไป

กลายเป็นตัวเงินตัวทองแบบนี้ เป็นคุณคุณอยากรับไหม มากับช่อดอกไม้
แต่จะบอกว่ามันขายดิบขายดีมากคุณสุภัสรา อะไม่อยากรับแต่อยากขายก็ได้อะ
อาจจะมีเงินหลักแสนอยู่ในตัวเงินตัวทองนะ ต้องแหกก่อนค่ะ ต้องแหกพุงมันออก
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นไอเดียที่แปลกและแตกต่างนะคะรับวันวาเลนไทยแบบนี้
คือจะบอกว่ายอดสั่งซื้อเยอะมากเจ้าของแนวคิดเนี่ยก็คือคุณอริสราหนูจันทร์นะคะ
เป็นเจ้าของร้านรับจัดดอกไม้ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เธอบอกว่า สิ่งที่ได้ไปรับรองแฟนหรือคนรักต้องประทับใจกับช่อดอกไม้ที่เธอคิดมาเองกับศีรษะของเธอเลยนะ
คิดมาเองเลยคุณผู้ชมและที่สำคัญแสบกว่านั้นใส่คำคมติดแฮชแท็กให้ด้วย
แล้วนี่ค่ะจังหวะการประนีตการห่อเป็นช่อออกมาแบบนี้นะคะ น่ารักเนาะ
เราก็ถามว่าคุณอริสราแนวคิดนี้ท่านได้แต่ใดมาไปเอาแนวคิดนี้มาจากไหน
คุณอริสราบอกว่าคือ ของขวัญวันวาเลนไทน์เนี่ยมันมีเยอะและช่อดอกไม้ก็ดูธรรมดาเกินไป
เพราะฉะนั้นแล้วจะหาอะไรให้มันได้ให้คนที่ได้รับเนี่ยเขารู้สึกตลกบ้าง
ก็เลยเป็นไอเดียเพราะที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยมันมีแหล่งผลิตตุ๊กตาอยู่แล้วใช่ไหม
เธอเลยไปโรงงานเลยค่ะพอไปโรงงานเสร็จปุ๊บเหลือไปเห็นนี่แหละค่ะ
พี่ตัวเงินตัวทองหรือบางคนเรียกว่าตัวเฮียนะสะดุดตาสะดุดตากับตัวเงินตัวทองเนี่ย
เขาเลยบอกว่าเอ๊ะมันก็ได้นี่นะเอามายัดยัด จับเป็นช่อเป็นช่อพร้อมกับดอกไม้
แล้วลองจัดดูพร้อมกับติดแฮชแท็กคำคมเก๋เฮ้ยมันกลายเป็นธุรกิจได้
มัน work มัน work มัน work มีคนมาซื้อเยอะมากอ่าเดี๋ยวฟังเสียงคุณอริสราเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
แล้วจะบอกว่าใสๆวัยรุ่นชอบวัยรุ่นชอบมากคุณสุภัสรายอดสั่งซื้อต่อวันเนี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ ช่อ เยอะนะคะ สี่สิบถึงห้าสิบ ช่อ อะไรมันแปลกๆเยอะนั่นน่ะ
บางคนก็สั่งผ่านออนไลน์ส่งข้ามจังหวัดก็มีนะคะมาดูกันหน่อยนะคะว่ามีขนาดไซส์เท่าไหร่กันบ้าง
กลัวว่าแฟนเนี่ยจะมองไม่เห็น รักมากหน่อยนะคะ ตามขนาดช่อ ช่อกลางความยาวสักประมาณหนึ่งเมตร รักมากรักมาก
เมตรอะคุณนี่นี่ หนึ่งเมตรช่อกลางนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทช่อใหญ่สุด หนึ่งจุดหก เมตรราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ดูหน้าคนรับ
แล้วก็มีการติดแฮชแท็กคำคมคำคมเนี่ยท่านจะใส่เองก็ได้หรือให้ทางร้านใส่ให้ก็ได้
คุณค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากเอาเนี่ยช่อตัวเงินตัวทองไปให้ภรรยาหรือแฟนหรือคนที่รักนะคะ
คำว่าช่อดอกไม้แล้วก็ตัวเงินตัวทองฉันดิฉันเสิร์ชแล้วมันเจอ
คุณ สั่งให้ดิฉันหน่อยสิ ไม่อยากรับไม่อยาก